ของคนอื่นที่จะมองเช่นเดียวกัน

คือเราก็รู้ว่าไปทะเลแหมจะให้มานั่งคอ เต่ามิดชิดก็ไม่ใช่ ใช่
มันถึงเวลาที่ฉันต้องโชว์ มันถึงเวลาที่ฉันอยากเก็บรูปไว้สวย
ใช่ไหมคะฉันอุตส่าห์ฟิตร่างกายมาอย่างดี มีซิกแพคขึ้นมาขนาดนี้
ฉันก็อยากจะโชว์ของฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบางคนที่คิดอย่างแบบนี้ได้ ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าในส่วนของการการที่เราไปบางสถานที่
แล้วบางคนอย่างเข้าวัดอะกระโปรงสั้นมากอะอันนี้ ก็ไม่เห็น ด้วย อันนี้ก็ไม่เห็นด้วย เช่นกัน ก็ไม่ไหวนะอา ๆ ๆ ๆ ๆ
ถ้าหนูอยากได้รับเกียรติจากคนอื่น หนูควรรู้จักการให้เกียรติคนอื่นก่อน
คำนี้ดี สอนหญิงได้เลยนะ ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะฮะ